เวลาที่เราอยู่บ้านแล้วก็มีสัตว์เลื้อยคลานที่ไม่ได้รับเชิญมา
อันนี้เราก็ตกใจใช่ไหมเราก็ต้องเรียกพี่กู้ภัยให้มาช่วย
เคสนี้พี่กู้ภัยมาถึงแล้วถึงกับเงิบค่ะ
เฮ้ยน้องใบตอง งูงูมันแผ่อะไรนะ คะ

งู จริงมัน ต้องแผ่แม่ เบี้ยนี่งูอะไรก็บ่แม่น เพิ่นมาไล่นกไล่หยังบ่แม่
แต่งูปลอมเราต้องบอกว่ามันแผ่แม่แบ้
เออแด่เห็นไหม มันมาหลอกลวงเราทำให้เราตกใจ มันคืองูปลอม
ใครช่างทำกับฉันได้

งานนี้เดือดร้อนกันทั้งบางเลยนะคะเพราะว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างร่วมใจยโสธร
ได้รับแจ้งว่ามีงูบุกเข้ามาในบ้าน
ก็เลยรีบมาถึงที่เกิดเหตุพร้อมกับอุปกรณ์ครบมือ

มาเต็ม มาถึง เจ้าหน้าที่มาเต็ม

ทำไมงูมันยังแผ่แม่แบ้แม่เบี้ย

แผ่อยู่แบบนั้นนิ่งแบบโอ้โหไม่ติงไหว

โรคประจำตัวเป็นโรคหัวจงหัวใจความตรงความดันอะไรขึ้นมา

กล้งตีมือหัก แต่ก็ อาจจะเป็นเรื่องของการที่ทำเอาไว้เพื่อดักนกก็ได้นะ แบบไว้ไล่นกแบบเนี้ย ดักนกเหรอ
ตรงนี้มันเป็นคานโปร่งใช่ไหม
นกมันสามารถเข้ามาเกาะทำรังอะก็เป็นไปได้มันจะมาแบบว่าเขาเรียก
หลอกล่ออะไรต่างๆ หรือว่าเอามาหลอกหนูไหม เหมือนประมาณหุ่นไล่กาเหรอ ต้อง ใช้แมวไหมคะ หลอกหนู อืม หนูกลัวแล้ว อย่าไปหลอกหนูเลยไม่ดี หรอก นะ จ้ะ อย่าไป
เขาเรียกว่านกมาแบบอื๊ออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ